ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
กระทงอ้างว้าง
ลงไปกับสายน้ำวน
เปรียบความรักที่มืดมน
หาคนร่วมทางไม่มี
เค เป็นอย่างไรคะคุณ โล่ง โล่งเหมือนเดิมครับ
แต่ ถ้อยคำชัดเจน
อัคระสวยงาม นะฮะ

เคยครับ อันนี้ก็ฟังมาจากโรงลิเกเหมือนกัน ใช่

เปิดในรถให้ฟังครับ เวลาเดิน อ๋อเวลา
ทางไปเขาก็จะเปิดให้ฟัง

กระทงเขาจะเปิดกันบ่อยอะไร ครับ ตามงานอะไร ในวิทยุ ครับ
เงี้ยแล้วก็เปิดให้เขาฟังบน
รถบ้างอะไรบ้างแต่ผ่านไปผ่านมา เอาละร้อง
ก็ไม่เคยร้องฟังจากวิทยุเฉพาะ

เท่านั้นเอาล่ะมาฟังคำเฉลยกัน
ร้องจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง
ที่สี่ เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องปีนะครับร้องได้หรือว่าร้อง
ผิดครับ เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาท
น้องปีนะครับ ร้อง
ร้อง
โอ้ย
ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

การดีใจกระโดดตัวลอยอันนี้กระโดดตัวลอยจริงเลย
เอาเลยลูกเอาเลยลูกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อน
มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามที่สุดเลยก็ว่าได้
ไม่ว่าจะจากตัวปีเองคุณพ่อคุณแม่หรือคุณผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ
สัมผัสได้กันหมดนะคะตรงนี้ในความยินดีแล้วก็ดีใจนะ
ทำได้แล้วจากลูกชายที่เรียกได้ว่าเป็นแก้วตาและดวงใจนะคะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาหกหมื่นบาท
กระทงหลงทาง นะครับเพลงของคุณชายามิดชัยนั่นเอง
ตอนนี้ร้องไปแล้วสี่เพลงเหลืออีกสองเพลงตัวช่วยยังอยู่อีกหนึ่งตัว
ร้องเพลงเก่งยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ด้วย นะครับโอกาสดีทีเดียวที่จะทำได้ตามเป้า
แต่ว่าเวลา หมด ซะก่อนแล้วได้ออก หมด แล้ว ไปทวนให้ดีลูกเจอกันครั้งหน้า

แล้วกลับไปคราวนี้ได้ออกทีวงทีวีแล้ว
ไม่แน่ราคาอาจจะขึ้น

ติดต่องานลิเกโทรได้ที่ไหนคะ

กับคุณวันดีได้เลย
รำงานอะไรก็ลองจ้างไปดูค่ะ
หรือว่าคนที่กำลังจะมา

สนใจอยากเอาไปร่วมคณะก็ได้นะคะ นะ

พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกา

วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

ค่ะ
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ถ้าได้ล้านหนึ่งนี่ฝันกันไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไร?

เอานั่นไปต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ปี อ่า

เป็นตัวป้นจี้แล้วยังเล่นอะไรได้อีกไหมคะคุณพ่อ

ยังไม่ได้เพราะว่ายังโตไม่เต็มที่
ต้องเร่งใส่ปุ๋ยอีกนิดนึง เธอสวยจนล้นฟังผล